คือลูกเนี่ยมันคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่นะ

อะไรแบบนี้หรือเข้าไปกอดนะโอ้ทุกอย่างหายหมดใช่ไหม

เหตุการณ์นี้เหมือนกันคุณผู้ชมหัวหน้าครอบครัว
หนีออกจากบ้านไปปัญหาบางอย่าง
ภรรยากับลูกตามหาภรรยาถ่ายคลิปลูกสาว

ตามหาพ่ออยากให้พ่อกลับบ้าน

พ่อเห็นคลิปนี้ล่าสุดกลับมาบ้านแล้วนะครับ
แต่ว่าให้ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนว่าลูกสาวเขาอัดคลิปถึงคุณพ่ออย่างไรครับ
ทุกคน ถ้าใครเห็นพ่อเรา ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ ช่วยบอกเขาว่า แม่รออยู่กับลูก
แต่ถ้าพ่อเห็นคลิปนี้พ่อรีบกลับบ้านนะหนูคิดถึงพ่อ รีบตามหา
พ่อหนูให้เจอนะทุกคน
น้ำตาลูกเอ้ยเห็นไหมฮะ
ใจแข็งเป็นหินยังไงนะ
ก็ป่นเพราะหยดน้ำตาลูกสาว
ใช่ไหมครับ บ่อน้ำตาแตกเลยอะ
ขนาดเราไม่ได้เป็นญาติอะไร เนอะเรายังแบบว่าโอ้ยใจจะขาดนะครับ
เจ้าของโพสต์คือคุณวิภาวีอามรีชมนะฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีพร้อมกับลูกสาวอายุ หก ขวบเองครับ
จริงแล้วเขาได้เดินทางมาที่ศูนย์ข่าวของไทยรัฐจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ก่อนที่จะเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับนักข่าวของเราได้ฟังนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ตอนสี่โมงเย็น
สามีของเธอคือนายพยับอารีชมอายุสี่สิบปี
เป็นในช่างโยธาเทศบาลตะบนเขาดินอำเภอเดิมบางนามบวชนะฮะ
ขับรถคันนี้ฮะรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนแปดสามศูนย์สามสุพรรณบุรีเนี่ย
บอกว่าออกไปทำธุระนอกบ้านนะฮะ
จากนั้นประมาณห้านาทีมันมีข้อความเด้งมาในมือถือเธอว่ามีการเบิกเงินออกจากบัญชีตั้ง แปดหมื่น บาท
เริ่มคิดเฮ้ยมีคนขโมยข้อมูลไปหรือเปล่า
มีคนพาตัวสามีเธอไปไปหลอกให้กดเงินหรือเปล่า
เพราะปกติสามีไม่ได้กดเงินไม่ได้โอนเงินอะไรมากมายแบบนี้ในคราวเดียวกันถึงแปดหมื่นบาท
รีบโทรไปถามสามีอ้าวติดต่อไม่ได้แล้ว ครับ
เริ่มใจเสียแล้วครับสามีหายไปเงินก็ถูกเบิกออกไปต้องแปดหมื่นบาทนะฮะ
คุณวิภาวีบอกว่าตอนนี้ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าสามีหายไปไหนเพราะติดต่อไม่ได้
ไปถามพ่อแม่เพื่อนสนิทที่ทำงานก็ไม่รู้ไม่มีเบาะแสไม่มีใครรู้เห็นเลย นะฮะ
ซึ่งเมื่อสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็มีคนแจ้งว่าเห็นรถยนต์ของสามีเนี่ยนะ
ก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่สพเดิมบางนางบวช
นะตั้งแต่อยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีสามีไม่เคยมีอะไรแบบนี้ไม่เคยหายไปแบบนี้
นะฮะก็เป็นห่วงมากเหลือเกินเพราะสามีก็มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูงด้วย
แล้วก็ไม่ได้เอายาติดตัวไป
สุดท้ายเนี่ยก็ได้ฝาก

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอรับได้เสมอ
ขอแค่กลับมาเหมือนเดิมก็พอ
ฟังเสียงของภรรยาก่อนที่จะเจอสามีนะฮะเธอพูดไว้แบบนี้ครับ
เราจะแบบสู้ไปด้วยกันนะคะไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันรุนแรงแค่ไหน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จับมือสู้ด้วยกันมาตลอด
หนูคิดว่าเราก็จะผ่านไปด้วยกันได้อีกเหมือนเหมือนเคยอะค่ะ
นี่ครับเธอพูดดีผมว่าทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ
ถ้าเกิดคนในครอบครัวหันหน้ามาคุยกันมาหาทางออกร่วมกัน
ล่าสุดครับห้าทุ่มที่ผ่านมาครับ
คุณวิภาวีได้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วว่า
นี่ฮะล่าสุดเนี่ยเจอตัวแล้วนะคะสามีเนี่ย
สาเหตุเบื้องต้นคือเครียดปัญหาต่างจากพิษของโควิด สิบเก้า อืม

ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์และเป็นกำลังใจให้ตอนนี้น้องข้าวหอม
ได้เจอคุณพ่อของเขาแล้วแล้วหนูจะจับมือก้าวผ่านสิ่งนี้ไปด้วยกัน
สุดท้ายแล้วเราขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ที่
สุดท้ายคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็
เดี๋ยวจะไปจับมือแล้วก็หาทางออกร่วมกัน

กับเขาหอมก็กอดหอมกันมาให้เราดูหน่อย คงจะมีรอยยิ้มน่าดูนะ